เราก็ได้ข้อมูลที่ยังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่เหมือนกัน
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยังหาคำตอบไม่ได้ว่า

และสองใครคือคนทำน้อง

ซึ่งคุณภาคภูมิเองก็ลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
ทั้งมีการพูดคุยเปิดใจกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่

ขึ้นภูเหล็กไฟเองก็ขึ้นมาแล้ว
ไปดูจุดที่น้องเสียชีวิต

เห็นบอกว่าได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
ซึ่งช่วงค่ำจนถึงวันนี้
อย่างที่บอกว่ามันยังหาข้อสรุปไม่ได้

คุณภาคภูมิไม่รู้ว่าอยู่วันนี้แล้ว

ลองพูดคุยกับคุณภาคภูมิหน่อยนะคะติดตามกันค่ะ

ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ

คืนนี้คุณพักภูมิไม่ได้อยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ของน้องชมพู่

ผมอยู่ที่สพกกอกครับ
เป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของคดีเลยล่ะนะครับบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
อยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับคุณเขมสอนคุณอรัชพรแล้วก็ท่านผู้ชมนะฮะก็เรื่องของ
คดีน้องชมพู่เนี่ยถ้าเราทราบอย่างเป็นทางการจากนายตำรวจที่ รับผิดชอบคดี

นะฮะเมื่อแต่ก็เมื่อสักหลายวันแล้ว
สามสี่วันที่ผ่านมาแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ในพื้นที่ผมได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่จำรวจที่นี่นะฮะหรือว่าจากส่วนกลางที่ส่งมาสมทบกันเพิ่มเติมทุกชุดนะฮะชุดสืบสวนชุดสอบสวนหรือว่าในพื้นที่ที่ทำงานกันอยู่เนี่ยคำว่าอ่าคดียังคลี่คลายไม่ได้ขืบหน้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ย
สืบสวนเชิญบุคคลต่างมาขอข้อมูลเพิ่มเติม
บางคนมาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม
ได้ข้อมูลใหม่เอาชุดสืบออกไปสืบ

เนี่ยฮะเขาพยายามหาหลักฐานให้ได้มากที่สุด

ทำไมถึงปิดคดีไม่ได้คลี่คลายคดีไม่ได้
เพราะว่าในพื้นที่หมู่บ้านเองก็ไม่ได้ใหญ่มากนัก
แม้ว่าจุดที่พบศพของน้องเนี่ยจะอยู่บนเขาที่มันก็ยากลำบาก
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยคดีนี้นะฮะคนสนใจทั้งประเทศ
คุณเขมสอนคุณอัชพรอันนี้ต้องยอมรับ
เพราะฉะนั้นคำว่าจับแพ้
จับคนร้ายยัดข้อหาให้จบกันไป
หรือว่าอยู่ดีเอาพอก่อนเจอหลักฐานใหม่ค่อยว่ากันใหม่
อันนี้ไม่มีแน่นอนยังไงจะเอาให้จบจะเอาให้เสร็จให้ได้นะฮะ
แต่ก็เชื่อว่าจะเป็นภายในเร็ววันนี้นะฮะ
ติดตามเพิ่มเติมจากคุณภาคภูมิได้เลยนะคะ

ครับ เอาละครับงั้นดูความเคลื่อนไหวที่สภ.กกตูมก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้นะครับตอนช่วงสายสายประมาณสิบเอ็ดโมงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนที่ทำคดีของน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกนะฮะที่หายตัวไปเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคม
แล้วถูกพบเป็นศพเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
เจ้าหน้าที่ได้เชิญบุคคลมาขอข้อมูลเพิ่มเติมที่สภ.กกตูมนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่นี่นะฮะก็เป็นการเชิญมาเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ
ที่เชิญมาขอข้อมูลเพิ่มเติมในวันนี้เนี่ยเป็นชาวบ้านสองสามคนนะครับ
แล้วก็คุณยายท่านหนึ่งพร้อมกับน้องที่เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสามปีคนหนึ่ง
มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ในฐานะพยานแวดล้อมนะฮะมาที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมนะครับ
ก็เป็นการสอบปากคำตามวงรอบนะฮะที่ผมถามจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ที่เป็นชุดสอบสวนในวันนี้ คุณยายแล้วก็ชาวบ้านกกอกอีกสองคนเนี่ย
เชิญเข้าให้ข้อมูลตั้งแต่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็น้องเด็กผู้หญิงวัยสิบสามปี
ก็มาขอข้อมูลเพิ่มเติมด้วย ก็จะเป็นลักษณะของเรื่องของช่วงเวลาเงื่อนเวลา
หรือว่าเส้นทางต่างในวันที่เกิดเหตุน้องชมพู่ได้หายตัวไปนะครับ
แล้วเมื่อสิบแปดนาฬิกาก็ได้รับการส่งตัวกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว
เจ้าหน้าที่ไปรับไปส่งเรียบร้อยนะครับก็ใช้เวลากว่าแปดชั่วโมงนะฮะ
การทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นแบบนี้ทุกวันนะครับเพื่อจะหาพยานหลักฐานแวดล้อมต่าง
ให้มากที่สุดในการคลี่คลายคดีของน้องชมพู่อย่างคุณยายท่านนี้ที่มาในวันนี้เนี่ย
มีบ้านอยู่ห่างจากบ้านกับตากับยายน้องชมพู่เนี่ยประมาณ๑๕๐เมตรเท่านั้นนะครับ
วันนั้นก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่นะครับการสอบสวนก็เน้นสอบถามเรื่องช่วงเวลา
เรื่องเส้นทางนะครับตอนที่ชาวบ้านช่วยกันออกตามหาน้องชมพู่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
อยู่ที่ไหนแบบไหนเห็นอะไรยังไงบ้างนะครับชาวบ้านบางคนที่มาให้ข้อมูลในวันนี้
บางคนก็ไม่เคยให้ข้อมูลยังไม่ได้เจอกันอาจจะติดธุระนู่นนี่นั่นนะครับ
วันนี้ก็เพิ่งมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็มีนะครับ ทีแรกเนี่ยมีรายงานว่า วันนี้จะเป็นการขยายผลไปยัง
นายนารินหรือเปล่านายนารินเชื้อคมตาผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีอนาจารย์เด็กหญิง
อายุห้าขวบนะฮะที่สพกกตูมเพิ่งดำเนินคดีไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกจับจ้อง
ต้องสงสัยอยู่ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับแต่วันนี้ตำรวจเชิญมาสอบถามเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องของ จักรยานนะฮะจักรยานที่มีการเอาไปจอดไว้ที่สวนยางพาราทาง
ขึ้นภูเหล็กไฟวันที่น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านตรงนี้ตำรวจก็ได้สอบถามเพิ่มเติม
เหมือนกันนะครับ นี่คือความเคลื่อนไหวที่สภ.กกตูมในวันนี้นะครับท่านผู้ชม
ครับ ก็รอความคืบหน้าทางคดีกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะตำรวจยืนยันว่าทำเต็มที่นะครับ
เรื่องของเส้นทางต่างเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงภูเหล็กไฟเมื่อวานนี้
ผมขึ้นไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่นะครับ แล้วถ้าจะดูเรื่องของการก่อเหตุ
ของคนร้ายมันก็อาจจะมองอะไรได้บางอย่างนะครับแล้วมีเส้นทางอื่นด้วยที่ภูเหล็กไฟ
ก็ขึ้นได้ วันนี้ผมลองไปอีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะจุดเนี้ยเมื่อวานนี้ผม
ไปเป็นจุดไร่มันสำปะหลังที่อยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่ไม่เท่าไหร่นะครับออกจากบ้าน
เดินไปทางด้านหลังก็ผ่านไร่มันสำปะหลังขึ้นภูเหล็กไฟได้แต่ชาวบ้านบอกว่ามันมี
อีกจุดหนึ่งนะมันก็ขึ้นได้ ตรงนี้ฮะ อยู่แถวแถวโรงเรียนสยามกลการเป็นโรงเรียนเก่านะ
เมื่อก่อนเคยเป็นโรงเรียนแล้วก็เขายุบแล้วยุบไปรวมกับโรงเรียนที่บ้านกกตูม
นะครับตรงนี้เข้าไปได้แต่ยากกว่ามากยากกว่าเส้นทางที่ผมไปเมื่อวานมากนะฮะเดินไป
หน่อยหนึ่งตรงนี้มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนท่านช่วยนำไป
นะครับ จะไปเจอจุด ที่เป็นจุดที่เจอเชือกสีฟ้าเชือกสีฟ้าที่เป็นเหมือนเชือก
เนกประสงค์ที่ชาวบ้านเขาใช้กันเยอะๆในพื้นที่บ้านกกอกนะฮะทำหลายสิ่ง
หลายอย่างแถวบ้านน้องชมพู่วันที่หายตัวไปก็จะเป็นเปรย์นะฮะเป็นเปรย์สีฟ้า
ไม่รู้ว่าคนร้ายจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรยังไงถูกทิ้งไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะตรงจุดนี้ที่ผมไปเจอจุดที่เคยเจอหลักฐานอย่างหนึ่งในคดี
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บไปแล้ว เดินเข้ามาได้สักพักหนึ่งนะครับ
ทุกผู้ชมครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นจะขึ้นไปข้างบนอะ พี่ เจ้าหน้าที่บอกว่าตรงเนี้ย
คือเป็นจุดที่เคยเจอเชือกเชือกสีฟ้าฟ้าใช่ไหมพี่ใช่ไหมที่ลักษณะเหมือนกับ
เชือกที่ชาวบ้านเขาใช้กันหรือว่าเปรย์นอนที่บ้านน้องชมพู่ เจอตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่เขาเก็บไปละ
ไปตรวจสอบแล้ว นี่ครับจุดตรงนี้จะเห็นว่าโอ้โหต้นไผ่เยอะเดินยาก
ยากกว่าเมื่อวานเยอะมากถ้าจะขึ้นไปถึงภูเหล็กไฟก็จะใช้เวลามากกว่าด้วย
เพราะว่าจากด้านหลังบ้านน้องชมพู่ผ่านไร่มันสำปะหลังไปภูเหล็กไฟเนี่ย
จะเดินประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรเกือบสองกิโลเมตร
แต่ถ้าไปทางนี้นะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนบอกว่า
กิโลเมตรกว่านะฮะแต่ตรงเนี้ย มันก็จะไปได้อีกทางหนึ่งเจ้าหน้าที่
เขาพาผมไปนะฮะ ขี่จักรยานยนต์ขึ้นไปนะครับ ถ้าถ้าจะสันนิษฐาน
ว่าคนร้ายใช้เส้นทางนี้ จะทำอะไรกับน้องก็ไม่รู้ล่ะ แล้ว ขี่
จักรยานยนต์ไปเพราะจากบ้านน้องชมพู่มาก็ก็มาได้แหละมาตรงเนี้ยแล้ว
ขี่จักรยานยนต์ไปนะฮะมันจะอ้อมด้านหลังโรงเรียนนะครับท่านผู้ชม
ครับ สุดท้ายพอขี่ขึ้นไปเรื่อยเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องจอดจักรยาน
ยนต์อยู่ดี นี่คือคำตอบที่ อาจจะตอบคำถามท่านผู้ชมตอนที่
ติดตามข่าวเรื่องของน้องชมพู่ได้ว่าเอ๊ะทำไมเวลาเจอจักรยานเจอ
จักรยานยนต์ ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยไปจอดตรงนั้น ไปทิ้ง
ไว้ตรงนี้ทำไมต้องไปไล่ ไปขยายผลว่าเออไปจอดอยู่เนี่ยหรือว่า
ผ่านก็แล้วแต่เนี่ยมีนัยยะสำคัญยังไงเพราะมันก็ขึ้นไปได้แต่
พอไปเรื่อยจะเริ่มนี่ฮะลำบากแล้ว ถ้าไม่ได้พี่เขาขี่นำไปนี่ผม
ก็ไม่น่าจะขี่ไปถึงเพราะว่าต้องมีความเชี่ยวชาญพอสมควร
แม้จะเป็นจักรยานยนต์นะครับเพราะว่ามันต้องผ่านโขดหิน
เยอะแยะไปหมดนี่นะฮะสุดท้ายก็ต้องไปจอดอยู่ดีครับแล้วก็ต้อง
เดินต่ออยู่ดีนะฮะนี่ครับ
ถ้ามาด้วยเส้นทางรถจักรยานยนต์เนี่ยก็จะมาถึงได้ประมาณ
ตรงเนี้ยอ้อมข้างหลังโรงเรียนสยามกลการมานะฮะ มาตรงเนี้ยก็
ต้องเดินแล้วมันขึ้นไปก็ไม่ได้มากกว่านี้แล้วใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ถ้าเกิดจะมีใครมาก็ต้องคือขึ้นมันก็ขึ้นได้อีกนิดหน่อย
มันก็ต้องเดินเดินเดินต่อแล้วนะฮะก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่จะไป
ยังภูเหล็กไฟได้นะครับผมก็มาลองสำรวจดูนะฮะมันก็ก็

นี่ครับท่านผู้ชมครับมันมันหลายเส้นทางจริงๆนะครับนี่
ฮะก็ตอนที่ผมกลับลงมาเนี่ยได้คุยกับพี่เจ้าหน้าที่อุทยาน
แห่งชาตินะครับภูผายนที่ไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวท่าน ลอง

มีคนเจอรองเท้าอยู่บนภูเขาอืมพวกผมก็รีบแต่งกระเป๋าที่
จะเตรียมเดินป่า แล้วก็เตรียมนอนค้างคืนด้วยครับ ครับผม
กะว่าเอาสัมภาระเอาของจำเป็นไปช่วยน้องก่อนสงสัยคืนนี้เจอ
ค่ำคงต้องค้างก่อนแล้วเนี่ยครับผมครับต้องเตรียมจุดเดินป่า
ด้วยครับ เตรียมข้างคืนด้วยวันนั้นไปจุดที่เห็นรองเท้าแล้ว
ก็ไป ได้ยินเสียงลุงพลที่เขาร้องไห้ ก็วิ่งเข้าไปดูก็ เห็น
น้องเขานอนเป็นศพแล้วครับ ตอนนั้นใจเรารู้สึกไงบ้าง ใจ ไม่น่าไม่
ไม่น่าเสียชีวิตนะครับแต่ว่าทุกคนก็ต่างหวังว่าเขา
จะยังมีชีวิตอยู่นะครับตามที่หมอดูเขาเขาดูมาเขา
ดูให้แบบนี้ครับไม่คิดว่าจะไปเจอศพบนเขาข้างบนสูงสูง

นี่ครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนท่านหนึ่งที่ได้พา
ผมไปสำรวจเส้นทางนะครับความจริงเรามีภาพโดรนด้วยนะฮะวันนี้เรา
ถ่ายเอาไว้เยอะทีเดียวนะฮะสำหรับเส้นทางตรงนี้ที่ได้ขึ้น
ไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีให้ดูกันนะครับแต่ว่าผมพาไปวิเคราะห์
เส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟ กับความเป็นไปได้ถ้าคนร้ายจะก่อเหตุกับ
ผู้ชมครับไปติดตามพร้อมกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของภูเหล็กไฟนะครับ
เขาลูกนี้ครับที่อยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูผายน
มันมีคำถามว่าถ้าคนร้ายพาน้องชมพู่ขึ้นมานะฮะแล้วทำไมถึง
หลุดรอดสายตาของชาวบ้านเป็นร้อยคนของเจ้าหน้าที่อีกโอ้โห
หลายสิบนายนะครับในการที่ตามหากันอยู่ตลอดเนี่ยหรือว่า
หลักฐานต่างที่ซ่อนอยู่เนี่ยทำไมถึงหากันไม่เจอถ้าจะว่า
กันไปเนี่ยจุดตรงภูเหล็กไฟที่พบศพน้องชมพู่เมื่อสิบสี่พฤษภาคม
ขึ้นได้หลายทางนะครับผมไปสำรวจพื้นที่มาแล้วนะครับนี่ฮะ
เดี๋ยวผมใช้ Immersive Graphic นะครับทำให้เห็นเลยว่าขึ้นได้ตรง
ไหนบ้าง ภูเหล็กไฟถ้าจะขึ้นไปขึ้นจากฝั่งไร่มันสำปะ
หลังที่เมื่อวานนี้ผมก็เดินขึ้นไปเนี่ยอยู่แถวแถวข้างบ้าน
น้องชมพู่ก็ขึ้นไปได้นะครับถ้าจะเลยไล่มันสัมปะหลังไป
หน่อยหนึ่งมีสวนยางพาราอยู่นะครับสวนยางพาราตรงนี้ พื้น
ที่เนี่ยเดินง่ายนะครับเดินสะดวกค่อนข้างโล่งเตียนนะครับ
ตรงนี้ก็ขึ้นภูเหล็กไฟได้ ออกมาทางจุดหน้าถนนนะครับ
แถวบ้านกกอกเนี่ย ออกทางปากทางเข้าบ้านน้องชมพู่
เก่านะโรงเรียนล้างแล้วนะครับจุดนี้ก็ขึ้นไปได้นะครับความยากชัน
ของการขึ้นไปของแต่ละจุดแต่ละมุมที่จะขึ้นไปมันก็แตกต่าง
กันไปนะครับ หรือ ถ้าจะไปทางบ่อน้ำบ่อน้ำท่านผู้ชมจำได้ไหม
ครับบ่อน้ำที่ห้วยบุ่งนะครับที่เจ้าหน้าที่เคยไปสูบน้ำเพื่อหาหลัก
ฐานตรงนี้ก็ทะลุขึ้นภูเหล็กไฟได้ ออกไปทางหมู่บ้านใกล้เคียง
บ้านกกตูมบ้านมะนาวนี่ก็ขึ้นได้อีก เพราะฉะนั้นพื้นที่ภูเหล็ก
ไฟทำไมคนร้ายถึงพาน้องชมพู่ขึ้นไปทิ้งไว้ตรงนั้น ทำไมคน
ร้ายถึงหลุดรอดสายตาของชาวบ้านเป็นร้อยคนที่พยายามช่วยกัน
ออกตามหา ทำไมเราถึงไม่รู้ว่าน้องชมพู่ถูกพาขึ้นไปอยู่
ตรงนั้นได้ยังไงนี่แหละฮะคือคำตอบนะฮะเพราะว่ามันขึ้นได้หลายทาง
เหลือเกินทั้งกลางวันทั้งกลางคืนขึ้นตรงจุดไหนก็ได้นะฮะแต่ละจุด
ถ้าจะบอกว่าจะรับสายตาคนทำให้คนมองไม่เห็นมันก็ง่ายแหละ
ครับโดยเฉพาะถ้าเป็นคนในพื้นที่ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการ
ขึ้นเดินลงเดินขึ้นอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
พฤษภาคมในวันนั้นที่น้องชมพู่หายตัวไปตอนสายนะฮะเราพบ
ศพน้องที่ภูเหล็กไฟ สิบสี่ พฤษภาคมช่วงเย็นๆค่ำๆเมื่อวาน
นี้จุดเหนือภูเหล็กไฟขึ้นไปหน่อยหนึ่งประมาณยี่สิบเมตร จุดนี้
นะฮะจุดเหนือจุดที่พบศพน้องชมพู่เนี่ยตรงนั้นมีหินอยู่
เป็นหินก้อนใหญ่ลักษณะเป็นที่หลบพักได้ ผมไปเห็นมาตรงนี้
เนี่ยนะฮะลักษณะข้างบนหินเป็นแบบนี้แล้วข้างล่างเนี่ยเป็นที่
นั่งพักนอนพักได้โล่งเตียนอยู่นะเด็กอยู่ได้คนหนึ่งสบาย
ผู้ใหญ่อีกคนนึงก็ได้ ร่องรอยเนี่ย ย่าตรงนั้นยังราบเตียน
อยู่มีลักษณะเหมือนการดึงการบิดย่าด้วยอาจจะเป็นไปได้หรือ
ไม่ถ้าคนร้ายพาน้องชมพู่มาพักตรงนี้ มีการนั่งเล่นดึงย่า
บิดย่าอะไรเล่นก็แล้วแต่หรือมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
นะครับสุดท้ายลงมาหน่อยหนึ่ง ยี่สิบเมตรคือจุดภูเหล็กไฟที่
พบศพน้องชมพู่ แล้วถ้าย้อนลงไปข้างล่างเลยเมื่อวานจำได้
ครับล่างลงไปอีกประมาณสักห้าหกร้อยเมตรที่ผมคุยกับเจ้าหน้าที่
อุทยานแห่งชาติภูผายนคุยกับพี่วันชัยเมื่อวานนี้ พี่วัน
ชัยบอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมช่วงสี่ห้าโมงเย็นเจ้าหน้าที่ขึ้นมาชาว
บ้านก็ขึ้นมาถึงตรงนี้นะแต่เรียกหาน้องชมพู่น้องชมพู่ไม่
มีเสียงตอบรับไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะครับแต่ไม่ได้ขึ้นมา
ถึงภูเหล็กไฟ แล้วก็จุดที่เลยไปอีกยี่สิบเมตร วันนั้นถ้าขึ้น
มาอาจจะเจอได้หรืออาจจะไม่เจอก็ได้เพราะเราไม่รู้ว่าเกิด
อะไรขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือสภาพทั้งหมดของพื้นที่ภูเหล็ก
ละเอียดจะออกมา สี่สิบห้า วันหลังจากที่มีการพิสูจน์ทราบจากหลักฐาน
ที่ได้จากศพในคดีต่างอันนี้คือตามหลักการนะครับ
พฤษภาคมเราเจอน้องชมพู่ในสภาพที่เสียชีวิตแล้ว หลักฐาน
ต่างร่องรอยต่างที่เราได้เจอมาสี่สิบห้าวันถ้าจะนับตาม
เวลาจากสิบสี่พฤษภาคมเหลืออีกวันเดียวครับ แต่ว่าต้องรอว่า
ตำรวจจะแถลงหรือไม่อย่างไรหรือว่าจะมีความชัดเจนอะไร
อะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือไม่อย่างไรครับ
เท่ากับว่าผมมาที่บ้านกกอกในครั้งนี้เนี่ยภูเหล็กไฟ
ผมขึ้นไปสองวันนะครับขึ้นจากสองเส้นทางยากลำบากทั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับ
มีภาพโดรนนะครับผมใช้โดรนด้วยครับวันนี้
ในการที่ขึ้นไปถ่ายภาพของพื้นที่ที่บ้านกกอกนะฮะแล้วก็ภูเหล็กไฟนะครับ
จะเห็นว่าผู้ใหญ่ยังเหนื่อยนะเด็กที่จะเดินพลัดหลงไปเรื่อยแล้วขึ้นไปเองเนี่ย
ผมว่ายากมาก แทบจะเป็นไปไม่ได้นะฮะ นี่ฮะสภาพพื้นที่ทั้งหมดช่วงนี้จะเห็นว่าเขียวชอุ่มแล้วนะครับ
แตกต่างจากช่วงที่เกิดเหตุน้องชมพู่ใหม่เพราะว่าฝนตกบ่อยนะครับ
เป็นหมู่บ้านที่ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับบ้านแต่ละหลังก็ห่างกันนิดเดียวนะครับ
อย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยแหละครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ตอนที่ผมลงจากภูเหล็กไฟมานะครับ
ผมไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ คือมองหน้าไป ก็เอ๊ะ ลักษณะท่าทางคุ้นๆนะครับก็เลยไปคุยกับเขา
ถามไปถามมา เขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่เจ้าหน้าที่เคยเรียกไปสอบปากคำอยู่หลายครั้ง
ตั้งแต่เกิดเหตุน้องชมพู่ เพราะว่า วันเกิดเหตุน้องชมพู่หายตัวเขาไม่ได้ไปช่วยหาเลยนะฮะ
ผมก็ได้คุยกับเขาแต่เขาบอกว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัยแล้วนะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย สอบผมสอบซะจนสิ้นข้อสงสัยแล้ว ก็เลยอยากให้เข้าใจกันตรงนี้ด้วยนะครับ

พี่เป็นไงบ้าง ตอนแรกแรกได้ข่าวว่าถูกเรียกไปสอบบ่อย ครับ แล้วตอนเนี้ย

เขาบอกว่าไงเขาเราสิ้นสงสัยแล้วเหรอหรือว่า
เพราะว่าเขาตำรวจเขาเอาไปสอบหมดแล้วครับ ถามผมทุกคำแล้วครับ

ตอนนั้นเราเราถูกตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยเพราะว่าเราไม่ได้ไปช่วยหาด้วยไง
ครับผมไม่ได้ไปช่วยหาครับเพราะว่าผมเป็นผดผื่นครับ
ตั้งแต่เข้ามาในบ้านแล้วก็ไม่ได้ไปเลยครับตั้งแต่กลับมาจากไล่
เราเคยมีประวัติคดี ยาเสพติด

ก็เลยอาจจะต้องตรวจเช็คกันหน่อย

ผมก็ ว่าจะไปช่วยหาเขาอยู่แต่ว่าไปไม่ได้

ตกใจไหมพอถึงเวลาแล้วโอ้โหเหตุการณ์มันมันแรงขนาดนี้
ตกใจอยู่ครับ เพราะว่า เขาก็เร่งมาใส่ผมว่าผมไม่ได้ไปช่วยหาเขาก็สงสัย
ติดใจอะไรไหมที่มีใครมาสงสัยในตัวเรา

ตอนนั้นหรือว่าตอนนี้ก็แล้วแต่เรารู้สึกเราติดใจว่าแบบ
แม่ทำไมมาคิดกับเราแบบนี้หรือว่าอะไรยังไงหรือว่าเรารู้สึกยังไง
ผมก็ไม่มากครับ
ไม่มากคือไม่ไม่เป็นไรอย่างนี้ครับ

เจอหน้ากันผ่านบ้านกันอะไรกันก็ได้ใช่ไหมมีปัญหา สำหรับครอบครัวน้องชมพู่
ถ้าไปก็ผมก็ไปกับเจ้าหน้าที่ครับ ถ้าให้ผมไปคนเดียวผมไม่ไปครับ

เพราะว่า เดี๋ยวจะ เขาจะพูดว่าไปหาขี่รถเลาะเละแถวนั้นอีกครับ
เดี๋ยวจะหาว่าไปทำไมไปใกล้บ้านเขาทำไม

นี่แหละครับเป็นมุมหนึ่งที่ชาวบ้านเองก็ยอมรับว่า
พอคดียังไม่จบเนี่ยมันก็เกิดความหวาดระแวงกันไปหมดนะฮะจะไปคุยอะไรกันมันก็ กล้ากล้ากลัวๆนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้คุยกับคุณตาคุณยายของน้องชมพู่รวมทั้งน้าชายของน้องชมพู่ด้วยนะฮะก็คือน้องชายของคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับที่คุยกันในวันนี้เนี่ย
เพราะผมอยากจะฟังจากปากของทั้งสามคนนะฮะที่ผ่านมาข่าวสารต่าง
เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่มันมีเรื่องหนึ่งที่แทรกปนกันอยู่
คนในครอบครัวหรือเปล่าขัดแย้งอะไรกันเองหรือเปล่า
ถึงขั้นมาลงที่หลานหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันนะครับ
คุณตาชาญคุณยายสมควรนะครับ
นารินหรือว่ากระแตหลาโพสวัสดีนะฮะ

ก็คงจะได้สอบถามพูดคุยกันหน่อย

เพิ่งได้เจอกันนะฮะ
คุณตาคุณยายแล้วก็กระแตด้วย
คือวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันนั้นเนี่ย
ตอนที่รู้ข่าวว่าหลานสาวหายตัวไปจากบ้านเนี่ย

จำได้ตอนนั้นตอนเช้าตาก็ขี่มอไซค์ขึ้นมาตรงนี้
ครับก็เห็นหลานนั่งอยู่ตรงนี้อืมกับพี่สาวเขา

เห็นแล้วก็ชวนหลานว่า ไปไล่กับตาไหม

ชมพู่ว่าไม่ไม่ไปเพราะว่าเขาดูการ์ตูนอยู่
เราก็เข้าใจแล้วแล้วตาก็กลับไปไล่เลย ครับ

สดิ้งก็ดูโทรศัพท์อยู่แต่นอน

ผมอยู่ อำเภอป่าปาก

ก็คือทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยผมจะออกไปซื้อหนู

ก็เริ่มหาตั้งแต่บ่ายสองมาเรื่อยจนจนถึงวันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่ก็สุดท้าย

ที่น้องก็เสียชีวิตแล้ว

มีหลานห้าคนแต่ตายไปหนึ่งก็เหลือสี่
ก็ที่เสียชีวิตหนึ่งก็คือน้องชมพู่ป่ะ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่น่าจะเลวร้ายที่สุดในชีวิตแล้วไหมเนี่ย

ถือว่าหลานหลานสาวคนคนเล็กเนี่ย
เป็นหลานสาวที่ ทางทางตากับยายทางญาติญาติเนี่ยจะรัก จะเอ็นดูเขา

เป็นยังไงบ้างทุกวันนี้สี่สิบกว่าวันแล้วจะห้าสิบวันแล้วยัง
ก็ยังคิดถึงแหละ แต่มันก็เป็นไปตาม
มันก็ยังลบเลือนในใจไม่ได้
มันก็ยังแบบว่าเราเราฝังใจเราอยู่นะครับ

เคยเห็นที่เคยเล่น

เคยไปเก็บหมาก
หม่อนหรือไป หยอกล้อว่าพ่อตา
พ่อเท่าอย่าไปใกล้วัวนะเดี๋ยวมันกัดมือนะ

หลานว่า มือมือมือมือพ่อเท่าเป็นอะไร
ครับ อืม โอ้ยวัวมันกัดอย่าไปใกล้เด้อ เวลา
เวลาพ่อเท่าไปไปใกล้วัวมันก็ไปดึงมา
อย่าไปใกล้มันเดี๋ยวมันกัดมือเข้าอีก

เคยเกิดอุบัติเหตุเชือกวัวใช่ไหม

วันนี้ก็ไม่มีใครคอยเตือนแล้ว

ตอนที่น้องหายนี่ไม่คิดว่าน้องจะขึ้นภูเขาเลย
ไม่มีใครทางญาติญาตินี่

เพราะว่าไม่รู้เขาจะไปยังไง

เขาไม่เคยเข้าป่า เรายัง
มุ่งหวังกับความคืบหน้าของคดีมากขนาดไหน
ก็หวังอยู่ หวังอยู่

หวังกับเจ้าหน้าที่มาก

ก็ฝากความหวังกับเจ้าที่แหละ

ยังไงยังไงก็ท่านก็คงไม่หมดความสามารถ

ว่ามันจะจับคนร้ายได้ไหมเนี่ย
หลักของหลักฐานมันหายากเหลือเกิน

แต่กังวลกังวลแน่

ก็มีฝนตกนะครับ ครับ

กลัวหลักฐานบางอย่างอะไรมันหายที่

แต่ทุกคนในหมู่บ้านตำรวจก็เชิญไปสอบถามหมดใช่ไหม

ท่านผู้ชมจะได้ฟังพร้อมกันทั่วประเทศ

เอาว่ากันว่าปากต่อปากก็ได้ ครับ
เป็นเรื่องในครอบครัวหรือเปล่า

มันถึงขนาด ไม่มีครับ

ไปพูดอะไรกันขนาดนี้ตารู้สึก มันก็แล้วแต่คนเขาจะคิดจะพูด
คือเราห้ามเขาไม่ได้ อืม

ครอบครัวของ ดินดอนอะไร

ไล่นา อะไรก็แบ่งให้กันหมดแล้ว

เรื่องเรื่องที่ไล่ที่นา
เรื่องสวนสวนสวนยางเนี่ย

มันก็ไม่ควรมาอยู่ที่มาลงที่หลานใช่ไหม

ถ้ามันจะมีอะไรกันบ้างกระทบกันบ้างในครอบครัว
ไม่มี ถ้าครอบครัวครอบครัว
ของพ่อกับแม่เนี่ยเวลาทะเลาะกันนะครับ

ถ้าทะเลาะกันก็แค่ก็แค่บน

ต่อว่าด่ากันเพราะว่า เรา

ก็พูดคุยอะไรไม่เข้าใจกันก็จะเงียบกันไป

เคย ด่าเคยว่ากันนะนะ

ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมากมาย

ลูกเขยบางคนอะ บางคนนะบางคน

กับลูกเขยก็ไม่ได้ทำให้ขุนเครื่อง
จะมาทำร้ายคนในครอบครัวของตาเพื่อแก้แค้น
ใช่ ลูกเขยแต่ละคน ไม่
ไม่มีใครจะคิดทำร้ายชมพู่แน่นอน
อันนี้ตายายมั่นใจเลย มั่นใจเลยครับ
เพราะฉะนั้นใครดูข่าวอยู่เนี่ยตรงนี้ตากับยายบอก
ใช่ ลุงพลน้าเสริม ไม่ใช่แน่นอน
ลูกเขยอนามัย
คนเนี่ยเขาก็รักเหมือน
เหมือนลูกเขาเสมือนลูกเขาแหละ
เขาว่าลูกเขยบางคนมีปัญหากับลูกชายคนเดียวหรือเปล่า

คงไม่มีคงไม่มีเคยมีปัญหาอยู่

อันจริงมันเป็นการเข้าใจผิดกันนะครับ
เป็นการเข้าใจผิดกันระหว่าง การ
ตอนนั้นก็มีเรื่องด้วงครับเรื่องด้วง
พอดี ฟาร์มด้วง ฟาร์มฟาร์มด้วงใช่ไหม
เป็นการเข้าใจผิดกันเล็กน้อย เราก็ก็เคลียร์กันแล้ว ครับ
ทีนี้ เหตุผลตรงนั้นมันก็มันก็คนละอย่างเนอะ

ถ้าเขาโกรธโกรธเครื่องผม
ส่วนน้องชมพู่ก็เป็นลูกพี่สาว

โอเคมันก็น่าจะมีเหตุผลตรงนั้นนะครับ
เขามาทำร้ายผมก็น่าจะเป็นประเด็นตรงนั้น
ซึ่งประเด็นของน้องชมพู่มันคนละอย่าง
แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นมัน

เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้น
ก็มาคุยพูดคุยกันธรรมดาครับ
ครับ กังวลไหมฮะตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้ว่า
ในสายตาของคนในพื้นที่
หรือว่าความตึงเครียดของพื้นที่บ้านเราว่า
คนร้ายจะเป็นใครจะอยู่ใกล้ตัว

เปลี่ยนครับ เปลี่ยน

ก็กลัวเขาเขาจะว่าตา มาสืบมาถามว่าทำนองนี้นะ

จะไปเข้าไปเขากำลังคุยกันกินเหล้ากันอะไร
เราจะเข้าไปกินเหล้าก็ไปคุยกับเขา

ถ้ามีอะไรจะฝากจะบอกไปถึงน้องชมพู่ได้
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้องตอนนี้อาจจะรับรู้ได้หรือรับรู้ไม่ได้ก็แล้วแต่เนี่ย
มีอะไรอยากพูดอยากบอกถึงหลานสาวบ้าง
ก็คงไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
เพราะว่าคิดอย่างน้อยก็แค่ทำบุญตักบาทไปให้หลาน
ถ้าหากหลานว่าตกทุกข์ได้ยากก็ขอให้พ้นจากทุกข์

คุณยายก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้
เกิดเป็นคนสวย

คิดถึงทุกวัน

ร้องไห้ ร้องไห้ทุกวัน
ออกมา
เวลานอนคุยกัน คุยกันว่ายังไงบ้างกอดจับ กอดอยู่ด้วยกันสองคนตายายก็ ก็
ถ้าคุยแล้วถ้าคุยแล้วมันมัน ไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าพูดถึงมันร้องไห้ทุกวัน ครับ
ดูข่าวได้ไหม ดูได้ แต่ไม่ต้องพูดถึงเรื่อง
เห็นได้แค่ต้นมะม่วง นั่นแหละ ที่นั่งที่น้องเคยอยู่มองได้เห็นได้
แค่ แค่เห็นว่า มองได้ แต่ไม่ต้องวาดภาพถึงน้องจะ นั่นแหละไม่ต้องวาดภาพ
ภาพน้องเป็นยังไงเขาจับน้องไปแล้วน้องจะทุกข์ยากอะไรฉันเป็นยังไง
ไม่ต้องไม่ต้องวาดภาพเลย ไม่ต้อง ไม่อยากคิดเลย ยายไม่อยากคิด
คิด ฝากความหวังไว้กับ มันร้องไห้
เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ขอให้ทุกอย่างคลี่คลายได้
โดยเร็วที่สุดนะฮะขอบพระคุณคุณตาคุณยายแล้วก็
กระแตด้วยนะฮะขอบพระคุณครับ

คุณเขมสอนคุณอรัชพรครับสิ่งที่ผมได้มาสัมผัสได้มารับรู้ที่บ้านกกอกในสองวันนี้เนี่ย
คดีของน้องชมพู่ถ้าปิดคดีได้จบคดีได้ไม่ใช่เพียงแค่การปิดคดีคดีหนึ่งนะครับ
แต่ความรู้สึกของคนในครอบครัวเสียงสะท้อนของชาวบ้านในพื้นที่อย่างที่ท่านได้ยินอย่างที่ท่านได้ฟังนะ
คุณเขมสอนคุณอรัชพรครับ
ขอบคุณคุณภาคภูมิด้วยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยเหมือนกันอยู่ที่นู่น คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์เป็นห่วงกันเยอะ
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแต่เห็นคุณภาคภูมิบอกว่าใกล้แล้วอีกไม่นาน

ขอบคุณคุณภาคภูมิค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณภาคภูมิกลับมาปฏิบัติหน้าที่ที่สถานีเหมือนเดิมนะคะ
แต่มาตามกันต่อค่ะเรื่องของคดีน้องชมพู่นะคะอย่างที่คุณภาคภูมิบอก
ใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้คนในพื้นที่คนในบ้านกกอกเองเขาก็ใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ไม่สามารถไปทำงานได้เหมือนเดิมความรู้สึกก็ไม่เหมือนเดิมมีความหวาดระแวงอะไรเกิดขึ้น
แต่ทางครอบครัวของน้องชมพู่ก็ยังมีความหวังมั่นใจว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้
คือวันนี้ค่ะเป็นวันพระครอบครัวของน้องชมพู่ก็เลยบอกว่าอยากจะถือโอกาสทำบุญให้กับน้องชมพู่นะคะ
คือทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณยายน้าฝนตื่นกันตั้งแต่เช้าแล้วนี่ค่ะ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่เนื่องในวันพระวันนี้นะคะตั้งแต่เช้าค่ะทั้งหมด
ก็ขี่จักรยานยนต์ไปที่วัด
พอไปถึงสาราการประเรียน
ก็จัดแจงเตรียมของที่นำมานะคะใส่ถาด
รอถวายพระอธิการบุญมาศรีละเตโช
ท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก

ถวายชุดผ้าไตรดอกไม้ทุบเทียนปัจจัย

รวมไปถึงชุดถวายสังขทาน
มีขนมเยลลี่ที่น้องชมพู่ชอบ

รวมถึงมีชุดเครื่องดื่มต่างด้วยนะคะ
ส่วนอาหารที่ครอบครัวของน้องชมพู่เตรียมมาถวายพระ
ก็มีไข่เจียวแกงหน่อไม้ผักนึ่ง
เม็ดขนุนต้มมีมังคุดค่ะ
อย่างที่เห็นในภาพนี้นะคะ
พระอธิการบุญมามาถึงก็เริ่มสวดมนต์
กรวดน้ำทำพิธีเมื่อกรวดน้ำเสร็จ

ไปรดใต้ต้นไม้นะคะใกล้ใกล้กับสาราการประเรียน
แล้วก็บอกกล่าวว่าขออุทิศส่วนกุศลนี้

ลงพื้นที่ไปเก็บภาพบรรยากาศการทำบุญนี้นะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์กับครอบครัวของน้องชมพู่ก็
ร่วมกันรับประทานอาหารก้นบาทด้วยกัน
ญาติโยมมีคนไปทำบุญจากจังหวัดสกลนครอีกสิบกว่าคนนะคะ

ก็ได้ไปที่เก็บกระดูกของน้องอะค่ะ

คุณยายสมควรก็บอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเรา

คุณยายกับคุณแม่
ก็นำใบไม้มาตั้ง

มีข้าวเหนียวหมูย่างมาวางเอาไว้

แล้วก็เคาะธาตุเรียกน้องชมพู่นะคะ
ยายสมควรบอกกับทีมข่าวของเรานะคะ

ช่วงเวลาประมาณตีสามตีสี่

ภาพที่เห็นก็คือน้องชมพู่
ใส่เสื้อแขนสั้นสีคราม
กางเกงสีส้มเป็นกางเกงขาสั้น

นั่งขัดสมาธิเหมือนกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าว

ยายบอกว่าในฝันเหมือนกับยายเองเห็น

สงสัยที่ฝันอาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระ

หลานไปสบายแล้วไม่ต้องเป็นห่วง
เช้าวันนี้ก็เลยนำอาหารที่น้องชมพู่ชอบ

ก็หวังว่าน้องชมพู่จะไปอยู่ในพบภูมิที่ดี

ขอให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
สดใสแม่ยิ้มไหม ยิ้ม หวีผมเรียบ อืมเห็นแวบแค่นี้แหละ ดีใจไหมมาเข้าฝัน รู้สึกยังไงโอ้แบบนานๆนะไม่มาสักทีนึง

ถ้าน้องชมพู่จะ ไปเกิดไปสวรรค์ไปอะไรก็ให้ ลงโทษคนที่ทำกับน้องหน่อย คิดว่านะ
แต่คุณผู้ชมคะแม่ของน้องชมพู่อะค่ะบอกกับทีมข่าวของเราว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง
ไม่เคยฝันถึงลูกสาวเลยนะคะ ไม่เคยฝันถึงน้องชมพู่เลย
เมื่อคืนก็ไม่ฝันก็เลยคิดว่าน้องคงไปพบภูมิที่ดีคงหมดห่วงก็เลยไม่เคยฝันถึง
วันนี้เป็นวันพระก็เลยนัดแนะกันว่าจะไปทำบุญให้กับน้องชมพู่
ก็เตรียมอาหารเตรียมข้าวของไปหลายอย่างนะคะก็มีสิ่งที่น้องชมพู่ชอบกินมากมาก
แล้วก็กินบ่อยมากคือไข่เจียวขนมแล้วก็เยลลี่หลังจากถวายเพลวันนี้
แม่บอกว่าสบายใจหวังว่าอาหารต่างที่ถวายไปน้องจะได้รับแล้วก็จะได้กินจนอิ่มนะคะ
คุณผู้ชมคะกรณีที่แม่ของน้องชมพู่เคยโพสต์เฟซบุ๊กอะค่ะ
มันมีประเด็นนี้ที่คนพูดถึงกันก็คือโพสต์เอาไว้ตั้งแต่นู้นเลยปี สองพันห้าร้อย
วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์โพสต์นี้ค่ะ ที่บอกว่าเป็นคนไม่กล้าทวงหนี้
ได้แต่คิดในใจนี่นะคะเมื่อไหร่จะจ่ายนี่ หลายคนก็เลยตีความ
แล้วก็เกิดคำถามว่าโพสต์นี้หมายความว่ายังไง
ทำไมแม่ของน้องชมพู่ต้องโพสต์ทวงหนี้ ทำไมไม่ไปทวงหนี้
โดยตรงกับลูกหนี้เองล่ะ ก็เลยคนสงสัยเพราะว่าเอ๊ะมันมีเรื่องขัดแย้งอะไร
เกิดขึ้นกับใครหรือเปล่านะคะประเด็นนี้ค่ะคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
มันเกิดขึ้นนานแล้วเพื่อนยืมเงินแม่ไปสามร้อยบาท
แต่แม่ไม่ชอบทวงทวงหนี้คนอื่นไม่เป็น
หลังจากโพสต์ไปสองสามวันเพื่อนก็เอาเงินมาคืน
แล้วเรื่องมันก็จบไปนานแล้วนะคะแล้วก็มีโพสต์ในช่วงวันที่สิบ
พฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยค่ะคุณแม่โพสต์ข้อความแล้วก็มีรูปของน้องชมพู่
ระบุว่าทำไมสิ่งที่แม่กลัวมาตลอดต้องมาเกิดกับลูกแม่ด้วย
ชมพู่แม่สงสารลูกเหลือเกินนี่โพสต์นี้นะคะ
คุณแม่บอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเราว่าโพสต์นี้ที่คนสงสัยว่า
ความหมายจริงแล้วของแม่คืออะไรแม่บอกว่าความหมายจริงก็คือ
แม่กลัวการดูข่าวฆ่าข่มขืนกลัวเรื่องนี้มาตลอด
เห็นข่าวแล้วมันทำใจไม่ได้ถ้ามีข่าวแบบนี้นะแม่เปลี่ยนช่อง
แม่ไม่ดูเลยเพราะเป็นเรื่องสะเทือนใจ
แต่กลายเป็นว่าเรื่องแบบนี้มาเกิดกับน้องชมพู่ลูกสาวของตัวเอง
ก็เลยโพสต์เอาไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ค่ะ

เกี่ยวกับเด็กผู้หญิงน่ะแม่จะไม่ดูนะแม่เห็นแล้วคือมีพาดหัว
ข่าวแล้วแม่จะไม่ดูเลยเพราะว่าแม่ ก็แม่รู้แล้วแหละถ้าอ่านจากพาดหัวข่าวคือแม่รู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้แม่ก็ไม่ดูเนื้อข่าวเลย เพราะว่ามัน มันสะเทือนใจและแม่รับไม่ได้ แล้วก็มาเกิดกับลูกแม่จริงๆแม่โพสต์ทวงหนี้ใช่ไหมคะ

อายแม่ไม่กล้าทวง มันเงินก็น้อยด้วยอะ แม่ก็เลยแอบแอบโพสต์ไป
เผื่อเขาเห็นแล้วเขาจะมาคืนเรา คืนค่ะ
แต่แม่ก็ไม่รู้ว่าเขาเห็นโพสต์หรือเปล่า แต่หลังจากนั้นวันสองวันเองเขาก็คืนแล้ว
แม่ก็แอบคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยเพื่อนมันเห็นโพสต์แล้ว
มันเอามาคืนแล้วหรือเปล่ามันโกรธแล้วหรือเปล่าวะ อืมนะคะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยสี่สิบแปดวันแล้วนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ตั้งแต่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วก็ถูกพบเป็นศพจนเสียชีวิต
จนตอนนี้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกค่ะว่าทั้งตำรวจเจ้าหน้าที่
เขาออกทำงานกันทุกวันนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สัมภาษณ์เขารายวันอะ ใช่ค่ะ
แต่เขาออกทำงานกันทุกวันเช่นเดียวกันค่ะนักข่าวของเราที่ส่งไปลงพื้นที่เนี่ย
ก็ไปทำงานทุกวันเหมือนกันพยายามไปหาข่าวหาข้อมูล
เพื่อที่จะได้รู้อาจจะมีอะไรหลุดรอดหรือว่ามีอะไรที่มันพ้นสายตาไปหรือเปล่า
คุณติกิติศักดิ์นะคะวันนี้ไปคุยกับยายตูน
คุณผู้ชมจำยายตุลได้ไหมยายตุลคือคนที่ขึ้นไปเก็บเห็ดที่ภูเหล็กไฟ
และเป็นคนที่เจอรองเท้าของน้องชมพู่ ใช่ค่ะบอกว่าขึ้นไปแล้วเจอรองเท้าเด็ก
ไม่ แน่ใจว่ารองเท้าใครก็วิ่งลงมาบอกข้างล่าง อืม
บอกรบกวนยายตุลอีกสักรอบนะ พาย้อนรอยไปดูเส้นทางที่
ตุลขึ้นไปเก็บเห็ดวันนั้นหน่อยได้ไหมเดินขึ้นไปยังไง
แบบไหนบ้างนี่ค่ะคุณผู้ชม
ตอนนั้น วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยกลับมาย้อนรอยนะครับ
ในวันที่มีการพบเบาะแสของน้องชมพู่จนนำไปสู่การพบศพของน้องชมพู่
วันนี้เราก็เลยจะขึ้นเขา ภูเหล็กไฟไปกับยายตุลนะครับ
ชาวบ้านจากหมู่บ้านจันเพนซึ่งเป็นคนไปพบรองเท้าน้องจนนำมาสู่การพบศพของน้องชมพู่นะครับ

ยายตุลหรือว่านางตุลพรมงอยวัยห้าสิบแปดปีนะคะ
ก็พาคุณติพาเจ้าหน้าที่ด้วยนะเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ย
สองข้างทางอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพเลยค่ะ
มันมีต้นไม้มีกอไผ่มีป่าเผ็กรกทึบเหมือนกัน
โดยพื้นที่ช่วงแรกที่ทีมข่าวเราเดินขึ้นไปเนี่ยลักษณะเป็นทางลาดประมาณสี่ร้อยเมตร
แล้วหลังจากนั้นมันก็เริ่มชันขึ้นเรื่อยสองข้างทางก็เต็มไปด้วยป่าเผ็ก
ก็ต้องเดินระมัดระวังกันหน่อยนะคะถือว่าเดินยากลำบากค่ะไม่สบายเลย
ยายตุ๋นก็เล่าให้ฟังว่าพอเดินมาถึงตรงจุดนี้ยายก็แวะเก็บเห็ด
ปีนต้นผักหวานยายตุลบอกว่าวันที่เจอรองเท้าน้องชมพู่ก็ใช้เส้นทางนี้แหละ
นี่นี่ยายตุลแกปีนลงทุนปีนให้ดูอีกรอบจำลองให้ดูเลยนะคะว่าแกปีนแบบนี้เลย
จากนั้นแกก็เดินต่อไปเรื่อยจนกระทั่งถึงบริเวณชั้นที่สองของภูเหล็กไฟ
ยายตุลก็พาคุณติเนี่ยค่ะเดินลัดเลาะขึ้นลงไปตามแนวป่าเขา
แล้วก็ไปหยุดเก็บผักหวานซึ่งตรงจุดที่หยุดเก็บผักหวานเนี่ยคุณผู้ชม
อยู่ห่างจากจุดพบศพน้องชมพู่สองร้อยเมตรเท่านั้นเอง
แต่ว่าห่างกันเป็นลักษณะแนวดิ่งนะคะ
จากนั้นยายตุลก็เดินต่อขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ อ้อมผ่านจุดพบศพน้องชมพู่
พอขึ้นไปข้างบนเสร็จปุ๊บยายตูนก็เดินลงมาจากภูวกมาตรงก้อนหิน
ก้อนหินก้อนนี้แหละค่ะคือจุดที่ยายตุลเนี่ยพบรองเท้าแตะของน้องชมพู่
ระยะทางทั้งหมดเนี่ย สองจุดห้า กิโลเมตรนะคะ
แล้วจุดที่ไอ้ตุลพบรองเท้าของน้องเนี่ยไปเจออยู่ตรงซอกหินด้วยนะ
ตุลพาไปชี้จุดเลยนะคะไปดูตรงจุดที่เจอรองเท้าแล้วเล่าให้ฟังถึงณวันนั้นเลย
วันจริงที่แกขึ้นไปเก็บเห็ดเนี่ยแกบอกว่า
เดินขึ้นไปบนก้อนหินเพื่อดูต้นผักหวาน
ซึ่งตอนยืนอยู่บนหินเนี่ยหินก้อนเนี้ยก็ได้ยินเสียงชาวบ้านอะ
ตะโกนอะไรมาสักอย่างแบบไกลเหมือนเรียกหาคนนะคะ
ตอนนั้นแกก็ไม่ยังไม่รู้นะว่าอะไรแต่แกบอกว่าอยู่อยู่
รู้สึกเหมือนมีลมพัดใส่หน้าแกแบบเซถอยหลังลงมาที่หินอีกก้อนหนึ่ง
พอกระโดดถอยหลังลงมาที่หินอีกก้อน แกก็มองเห็นรองเท้าแตะอยู่ตรงซอกแบบเมื่อกี้เลยค่ะ
รองเท้าแตะน้องชมพู่หนึ่งข้างอยู่ตรงซอกหิน
แกก็งงแกก็ลงมาดูหยิบขึ้นมาดูในใจก็คิดว่าเอ๊ะรองเท้าใครทำไมอยู่ตรงนี้
ตอนแรกก็ว่าจะเอาไปให้เด็กข้างบ้านเหลือไปใกล้กันอ้าวเจออีกข้างหนึ่ง
ครบเป็นหนึ่งคู่พอดีว่าจะเอาไปให้เด็กข้างบ้านคิดไปคิดมา
แล้วก็มองไปรอบว่าเอ๊ะของใครมาถอดทิ้งเอาไว้หรือเปล่า
สุดท้ายก็เลยเอารองเท้าทั้งสองข้างมาวางไว้บนก้อนหิน
แล้วก็คิดว่าเออที่คนเขาตะโกนตะโกนกันอยู่เหมือนเขาหาใครสักคน
อาจจะหาลูกหาหลานก็ได้เลยเอารองเท้าวางไว้แบบนั้น
แกก็เดินเก็บผักหวานเก็บเห็ดก่อนจะกลับไปในหมู่บ้าน
แล้วไปเล่าให้ฟังว่าแกเจอรองเท้าแตะเด็กคู่หนึ่ง อืมค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะนี้เราก็เดินมาถึงตรงบริเวณก้อนหิน
ที่ยายตุลเนี่ยพบรองเท้าน้องชมพู่แล้วนะครับ
ยายครับตอนนั้นยายมาถึงตรงนี้ยายทำอะไรครับผม
มันไม่ได้ทำอะไรพอเดินมานี่ก็อยู่อย่างนี้แล้วก็มองเสียงคนเรียกกันทางนู้น ครับ ครับ
ครับ เสียงเห็นไหมตัวนั้นน่ะ เสียงคนเยอะเลยทางนู้นน่ะ
เราได้ยินเสียงว่ายังไงครับยายครับ เสียงเรียกแล้วก็มาเยอะมาเยอะนะ
แล้วก็ทั้งเสียงผู้หญิงและผู้ชายเขาเรียกกัน
ตอนนั้นเราคิดว่ามันเป็นเสียงของชาวบ้านเขาทำอะไร
แต่นึกว่าเขาทำสวนมันทางนู้นน่ะเพราะเลยนั่นไปจะเป็นไล่มันใช่ไหม
ครับ บางทีแต่ก่อนป้าขึ้นมานะเขาจะปลูกมันมั่งถอนมันมั่งนะ
ทั้งเสียงผู้หญิงผู้ชายเต็มหกเวกอยู่นู่นเสียงเพลงก็มี
แล้วจากนั้นครับผมยาย เอาแล้วจากนั้น ป้าก็ถอยหลังมา
มันจะล้มลงนี้นะแต่ไม่รู้แบบไหนนี่นะ
ป้าก็ถอยหลีกนี่ป้าก็ถอยมาอย่างนี้ นี่ต้นยังยังจับอย่างนี้เลยเนี่ย ครับ
ครับผม แล้วก็เห็นรองเท้าเนี่ยนะแต่ตัวนี้ไม่เห็น
แรกไม่เห็นมันมันมีใบไม้อยู่นะ ใบไม้แห้งใบไม้อะไรอย่างนั้น
แต่ย่าก็ไม่ได้อยู่ในสภาพนี้ย่าก็มีอยู่ นี่แหละ ป้าก็มาจิต ครับ
รองเท้าอย่างนี้ นี่นี่อย่างนี้ ป้าก็มาดูอย่างนี้ นี่มันดีๆ ครับ ครับ
ป้านึกในใจนะแต่ป้าไม่ได้พูดนะ นึกดีๆอ้าว ครับผม
พอแงะไปอย่างนั้นก็เห็นอีกข้างหนึ่ง ครับ ทีนี้ป้าก็เอาอย่างนี้
ไปให้เด็กที่บ้านนี่หว่าของไอ้เม็ด เอาเอาบ่ป้ากันว่านี่ ครับ
ก็ยืนอย่างนี้ก็เหลียวอย่างนี้เนอะก็เหลียวไปเหลียวมาอย่างนี้แหละ
ป้าก็ยืนอย่างนี้นี่นี่แหละ ครับ อย่างนี้ ไม่มีใคร เสียงนู้นก็ยังดังอยู่
ป้าก็เลย ทิ่มลงอย่างนี้ เผื่อมันเด็กมันทำร่วงป้าก็เอามา ครับ
อย่างนี้อีกก็เลยตั้งไว้อย่างนี้นี่ ครับ ตอนนั้นเราคิดว่ารองเท้านี่เป็น
ของใครครับแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ ไม่รู้เป็นของใครนึกว่าเสียง
แถวนั้นน่ะก็ขึ้นมาก็ไม่ได้ไกลนะตรงนั้นมันเป็นทางโล่งนะ
ก็เดินไปนี่นี่ เราเห็นว่าตอนนั้นมีลมมาตีหน้า
แต่ยืนหาอย่างนี้นะก็ดูดบุรีด้วยนี่บุรี
ไปดูดตรงนู้น ครับ ลมตีหน้า ทั้งทั้งที่ ว่า ทั้ง ทั้งหน้าทั้งตัวก็ไม่รู้แหละ
มันจะหงายหลังอย่างนี้ ไม่มี แล้วมันมีลมพัดไหมครับ

เสียงที่เขาตะโกนตะโกนที่ได้ยินตอนขึ้นไปหาเห็ดเนี่ย
คือเขาหาน้องชมพู่ ยายตุลแกก็เลยว่าเอ๊ะ
รองเท้าคู่นั้นจะเป็นของน้องชมพู่ก็เลยรีบบอกชาวบ้านไป
สุดท้ายก็อย่างที่เราทราบกันตามข่าวนะคะว่าคนก็ตามขึ้นไปดู
ยายตุลแกก็พากลับขึ้นไปดูว่ารองเท้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
แล้วก็ไปเจอศพน้องชมพู่ที่อยู่ห่างจากรองเท้าสิบถึงสิบห้าเมตรจริง
ตุลแกบอกว่าเอาจริงนะจังหวะที่ขึ้นไปบนก้อนหินตอนแรกที่ไปดูผักหวาน
แล้วรู้สึกว่าอยู่อยู่มีลมปะทะหน้าจนแกต้องเซถอยหลังมาที่ก้อนหินอีกก้อนจนเห็นรองเท้าเนี่ย
แกก็บอกนะว่าตอนนั้นมันไม่มีลมพัดที่อื่นเลยนะ
ก็ไม่รู้ว่าลมนั้นมันมายังไงหรือลมนั้นคือน้องชมพู่
ที่อยากจะมาสื่อสารให้รู้ว่าหนูอยู่ตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ
เพราะว่ายายตูนแกก็บอกว่าก็งงเหมือนกันว่าทำไมชาวบ้านถึงหาน้องชมพู่ไม่เจอ
เพราะว่าจุดที่พบรองเท้าแตะเนี่ยอยู่ใกล้กับศพน้องชมพู่มาก
โดยรอบก็มีขวดน้ำเปล่าที่กินแล้วทิ้งเอาไว้ด้วย
อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนแปด
ตูนแกก็เลยนำนมเปรี้ยวสีเขียวกล่องเล็กมาให้น้องชมพู่ด้วยเนี่ยค่ะ
เอาวางไว้ตรงจุดที่กระพบรองเท้าแตะแล้วก็บอกน้องชมพู่บอกว่า

มาฝากอย่างนี้นะให้ให้ให้ชมพู่กินนะ นี่เดินผู้เด้อมากินเด้อป้าตุนเด้อเนี่ยเอาไอ้
ป้ากับบุมีไปสังมีแต่นมนี่แหละมาให้ชมพู่ชมพู่กินน่ะ กินแล้วกัน มือแรงกับไปเข้าฝันในป้าเนี้ย ให้ป้ามีโชควาสนา ไม่เคยเลย เคยฝันไหม คิดว่าน้องชมพู่เนี่ยที่ลมเนี่ยเขาจะมาสื่อสาร

ชมพู่น่ะไม่รู้จะเป็นยังไงแหละเอาแค่นี้แหละ
เพราะมีแต่คุณมาหาแต่ไม่มีใครเจอ
ป้าก็เจอแต่รองเท้าก็ไม่ได้คิดเลยว่าเป็นรองเท้าของชมพู่
ไม่เคยคิดเลยว่าเด็กสามปีจะมาอย่างนี้
นั่นแหละไม่ได้คิดสักนิดเลย

อย่างที่บอกนะคะ สี่สิบแปด วันแล้ว
ยายตุลเองก็หวังเหมือนเราทุกคนนี่แหละค่ะว่า
ตำรวจน่าจะใกล้ได้ตัวคนร้ายแล้วแหละ

น้องชมพู่ไม่น่าจะเดินขึ้นมาบนนี้เอง

ใครมันถึงใจร้ายใจดำกล้าทำกับเด็กอายุสามขวบขนาดนี้
และนี่นะคะสาเหตุที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเดิม
ซ้ำหลายครั้งไปถามคำถามคล้ายเดิมหลายรอบ
ก็เหมือนกับที่ตำรวจบอกนะคะว่าการเรียกสอบปากคำ
การถามข้อมูลคนในพื้นที่เนี่ยบางทีถามครั้งเดียวยังได้ข้อมูลไม่ครบ
ต้องถามเพิ่มอีกหลายครั้งบางทีเป็นเรื่องเดิมคำถามเดิม
แต่บางทีคนในพื้นที่เขาเพิ่งนึกออกเขาเพิ่งจำได้ก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อย
จุดสำคัญคือบ้านของน้องชมพู่จุดที่พบรองเท้าน้องชมพู่
จุดที่พบศพน้องชมพู่จุดต่างเหล่านี้ค่ะ
แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เองก็ลงพื้นที่ไปหลายรอบเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมคะพอพูดถึงคดีน้องชมพู่ก็ต้องพูดถึงพระเดือนชัยพูดถึงทุกวันเลยค่ะ
ต้องขออนุญาตพูดถึงทุกวันจริงเพราะว่าพระเดือนชัยก็เป็นพระรูปแรก
ที่ออกมาบอกว่าโอ้โหมีแบบนิมิตเห็นว่าคนร้ายที่ก่อเหตุคดีน้องชมพู่ลักษณะเป็นยังไง
ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมีการสวดมนต์ท่องคาถาที่หลายคนมองว่าแปลกมาก
มีการพูดถึงเรื่องตัวเลขจนถึงขั้นที่มีคำสั่งให้ออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
แต่ว่าล่าสุดที่เรานำเสนอข่าวไป
พระเดือนชัยได้รับกิจนิมนต์ไปที่จังหวัดนครนายกนะคะ
ไปเป็นประธานในพิธีหล่อเทียนพรรษา
ที่อุทยานมาคบูชาอนุสรตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เก้านาฬิกา
พระเดือนชัยธรรมวิจโยนั่งรถเก่งมานะคะมาทำพิธีหล่อเทียน
พระครูสังครักษ์นรงทัศน์ถิติโสพโน
ผู้ดูแลพุทธอุทยานมาคบูชาอนุสร
บอกว่าพิธีหล่อเทียนพรรษาในครั้งนี้

เพื่อมอบให้วัดในถิ่นธุรกันดาล
แล้วก็ได้มีการเจิมแท่นหล่อเทียน
วันนี้มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นพันคนเลยนะคะ
มาร่วมพิธีแล้วก็มีการมอบข้าวสาร
รวม หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมให้กับโรงเรียน ห้า แห่ง
ศูนย์เด็กเล็กหนึ่งแห่งในพื้นที่ตำบลสาริกา
พระครูสังครักษ์นรงทัศน์ถิติโสพโน
ท่านก็บอกว่าหลังจากพระเดือนชัยถูกวิภาควิจารณ์นะคะ
เครียดนะคะเสียใจด้วยกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ตอนนี้พระเดือนชัยเหมือนกับมีกำลังใจดีขึ้น
ก็จะอยู่ที่อุทยานมาคบูชาอนุสรไปก่อน
ยังไม่ตัดสินใจว่าหลังจากนี้จะไปไหนค่ะ
หลวงปู่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะอยู่ที่ไหน
แต่ในขั้นต้นมีการตกลงกันไว้ว่าจะขออยู่กับ
อยู่ที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์แห่งนี้
แต่ยังไม่เป็นที่ตกลงกันยังไม่ได้เป็นการตอบรับอย่างจริงจังนะ
ในส่วนของกำลังใจตอนนี้สุขภาพจิตของหลวงปู่ดีขึ้น ต่อเนื่อง
แล้วก็ไม่มีความเสียใจไม่มีอะไรแล้ว
ทุกอย่างปกติหมดทุกอย่างนะลืมทุกอย่างไปหมดแล้ว
ตั้งแต่เรื่องตั้งแต่ เมื่อคราวมุกดาหารลืมหมดแล้วหลวงปู่ลืมหมดแล้ว
หลวงปู่เป็นพระปฏิบัติปฏิบัติชอบนะหลวงปู่จึงไม่มีความที่จะมีจึงไม่มี เรื่องโลภโกรธหลงไม่มี
จากนั้นนะคะพระเดือนชัยก็ให้ญาติโยมมากราบไหว้เช่าวัตถุมงคลรุ่นแรกค่ะ
เดี๋ยวดูกิริยาของพระเดือนชัยกันหน่อย
ทีมข่าวบอกว่าดูสงบนิ่งขึ้นนะคะ
แต่ก็ยังสวดคาถาลักษณะเดิมค่ะคุณผู้ชม
ที่อาจจะมีบางคำบางจังหวะดูแปลกยังมีอยู่นะคะ
มีลูกศิษย์ลูกหาบางส่วนก็มีอาการแปลกค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูภาพไปเรื่อย

นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะบางคนจะมีอาการอย่างนี้แปลก
แต่อันนี้เราก็เคยเห็นเหมือนกันนะเวลามีการทำพิธีอะไรต่างนานา
ก็จะมีคนที่มาร่วมพิธีแล้วก็มีอาการแบบนี้
ก็หลายคนบอกว่าเอาโฉนดที่ดินมาให้พระเดือนชัยทำพิธี

บางคนก็บอกว่าก็ศรัทธาในพระเดือนชัยจริง
แม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในตัวพระเดือนชัยค่อนข้างเยอะ ใช่ศรัทธา ศรัทธาค่ะ แค่นี้นะ
ใช่ใช่ท่านจะยังไงก็ช่างแต่ว่าศรัทธาค่ะ

เพราะเราศรัทธาเราก็คือศรัทธาเราไม่ได้เกี่ยวอย่างอื่นเลยครับ
ครับ ตั้งใจ ตั้งใจมานะครับ นี่ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่พระเดือนชัยออกเหรียญรุ่นเจริญพรรุ่นหนึ่งหลายพันเหรียญ
ตอนนี้คนที่ศรัทธาไปเช่าบูชากันจะหมดแล้วค่ะ
มีคนไปกลับไหว้พระเดือนชัยตลอดทั้งวันนะคะ
พระเดือนชัยบอกว่าจะอยู่ที่อุทยานมาคบูชานุสร
ตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกจนถึงสามสิบมิถุนายนนี้นะคะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ได้นานขนาดไหน
เพราะว่าทีมข่าวได้ไปคุยกับพระในพื้นที่ที่นครนายกค่ะ
พระหลายรูปบอกว่าจริงแล้วอุทยานมาคบูชาอนุสร
ไม่ใช่วัดก็คือตามชื่อเลยเป็นอุทยาน
หมายถึงว่าให้คนไปเที่ยวชมไปกราบไหว้พระพุทธรูป
ไม่ได้ให้พระสงฆ์ไปจำวัดไปอยู่ที่นั่นได้

เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะจำพระอีกรูปหนึ่งได้นะคะ
พระนิ้งหน่องหรือว่าหลวงพ่อนิ้งหน่องนะคะ
พระครูประหลัดมานัทยานมาณโสค่ะ
ก็เป็นพระสงฆ์ที่ประจำสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก

เพราะว่าพระรูปนี้เคยแนะนำพ่อกับแม่น้องชมพู่
บอกว่าให้ปลูกต้นชมพู่ไว้ที่บ้านนะ

สั่นกระดิ่งสื่อสารกับดวงจิตของน้องชมพู่
บอกว่าตำรวจทำงานเต็มความสามารถในการหาตัวคนร้ายมาลงโทษ

แล้วก็ขอให้วิญญาณน้องไปสู่สุขติ
ที่เราพูดถึงพระนิ้งหน่องขึ้นมา
เพราะว่าพระนิ้งหน่องเคยบอกกับทีมข่าวเอาไว้ค่ะว่า
วันพระขึ้นแปดค่ำเดือนแปดเรื่องนี้จะจบ
ซึ่งวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนแปดก็คือวันนี้
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนี้แหละค่ะ
พระนิ่งหน่องเคยบอกไว้ว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้
เพราะวันพระจะมีพุทธศาสนิกชนมาทำบุญ

และน้องชมพู่จะไปดนจิตให้คนร้ายมามอบตัว

วันนี้สามทุ่มหกนาทีแล้ว

ยังไม่มีวี่แววด้วยค่ะว่าคนร้ายจะมอบตัวนะ
ไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรด้วยนะคะ
ทีมข่าวเราเลยเดินทางไปหาหลวงพ่อนิ้งหน่องที่สำนักสงฆ์อีกครั้งค่ะ
ซึ่งหลวงพ่อนิ้งหน่องเองก็มาทำบุญให้น้องชมพู่นะคะ
จุดทูบเทียนอาหาร
ที่สำคัญท่านเก็บกิ่งชมพู่จากต้นที่ปลูกในสำนักสงฆ์มาด้วย
ให้แสดงเป็นตัวแทนของน้องนะคะ
แล้วก็มีการสั่นกระดิ่งสวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่

แล้วก็ทำทานด้วยนะคะปล่อยปลาจำนวนสองร้อยสามสิบตัว
ไปดูช่วงทำพิธีกันหน่อยนะคะ
อิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุม สัพเบปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยัตถา มานิโชติระโสยัตถาติสาครัง หลังจากเสร็จพิธีเนี่ยทีมข่าวเราก็ถามหลวงพ่อนิ่งหน่องนะว่า
วันนี้ก็วันพระขึ้นแปดค่ำเดือนแปดแล้ว

ที่เรื่องนี้มันจะจบหรือว่าเจ้าหน้าที่จะจับคนร้ายได้เนี่ย

การจับคนร้ายเนี่ยมันอาจจะมีสองแบบนะ
แบบแรกก็คือคนร้ายอาจจะปลิดชีพตัวเอง

ใช่อย่างที่สองก็คืออาจจะยอมรับผิด
แล้วก็มามอบตัวเพื่อให้โทษหนักกลายเป็นเบา
แต่หลวงพ่อนิ้งหน่องเล่าให้ฟังค่ะว่าเมื่อคืนเนี่ย
นิมิตฝันประมาณสักตีสองได้
นิมิตเห็นภาพเจ้าหน้าที่ล้อมจับคนร้ายตามป่า
พุ่มไม้ทั้งบนภูเขาแล้วก็ในพื้นที่
น้องชมพู่น่าจะดีใจที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจับคนร้ายได้
อันนี้คือนิมิตของ หลวงพ่อนิ่งหน่องเมื่อคืนนี้นะคะ
แต่ท่านก็บอกไว้แหละว่ามันก็อาจจะมีสองแบบนะ
คือคนร้ายมอบตัวถูกจับหรือคนร้ายอาจจะฆ่าตัวตาย
ความหมายที่ท่านบอกว่าเรื่องนี้จะจบ
จากนี้หลวงพ่อนิ้งหน่องก็เอาจดหมายที่ท่านเขียนถึงน้องชมพู่เมื่อคืน
เมื่อคืนนะคะฝันเมื่อคืนแล้วก็เขียนเมื่อคืนเลย
เอามาให้ทีมข่าวเราดู ก็เขียนถึงดวงวิญญาณน้องชมพู่
ชื่อเรื่องเสียงกระดิ่งพระนิ้งหน่อง
ก็เนื้อหาคร่าวนะคะก็พูดทำนองเหมือนกับว่า
กระดิ่งมันอยู่ที่ใจคนเราจะดีจะชั่วก็อยู่ที่หัวใจเหมือนกันนะคะ
คนทำกรรมดีก็เหมือนได้ยินเสียงกระดิ่ง
คนทำกรรมไม่ดีก็เหมือนเสียงกระดิ่งที่ได้ยินเหมือนกัน
แต่ต่างกันในความรู้สึกความนึกคิดรู้คิด
ทำดีไม่ทำร้ายทำกรรมดีก็เป็นบุญเป็นกุศลมีศีลทานภาวนาดี
คนที่ทำร้ายน้องชมพู่ก็จะตรงกันข้าม
ไม่รับผิดชอบไม่สำนึกผิดไม่มีศีลไม่มีทานไม่มีภาวนาธรรม
เป็นอกุศลธรรมติดตัวไปก็จะไม่มีความสุขทั้งกายและใจ
ไม่เป็นมงคลกับตัวเองมีแต่ทุกข์
ซึ่ง หลวงพ่อนิน่องก็พูดทำนองว่าก็หลวงพ่อทำได้เพียงเท่านี้นะ
ช่วยได้เท่านี้ก็ขอให้เจริญธรรมแล้วก็หวังว่าคนร้ายจะสำนึกผิดแล้วก็มามอบตัวเอง
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะที่บอกว่าจริงวันนี้
ตามที่ท่านบอกไว้คนร้ายต้องมามอบตัวแล้วเนี่ย
หลวงพ่อนิ่งหน่องบอกว่าก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์
การดำเนินการทางคดีเรื่องเอกสารต่างอาจจะเสร็จไม่ทัน
เพราะว่าแหมวันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดอืม
แต่เจ้าหน้าที่รู้ตัวคนร้ายแล้วล่ะรอแค่ออกหมายจับเท่านั้นเอง
ท่านยังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่า เจ้าหน้าที่รู้ตัวคนร้ายแล้ว
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าท่านไม่ได้เป็นหมอดูไม่ได้เป็นหมอทำนายอะไร
แต่จากยานในปัญญาเนี่ยเชื่อฝีมือเจ้าหน้าที่ว่าจะจับตัวคนร้ายได้

สิ่งที่หลวงพ่อได้กล่าวข้างต้นไปเนี่ยว่าวันพระเนี่ย
ผู้ร้ายอะไรก็ดีที่ว่าเขาจะมอบตัวหรือจะมีการเจ้าหน้าที่จะอะไรต่างนั้น
ก็หลวงพ่อยืนยันทำเดิมนะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ วิ่งกันทั่วหมดเลยเข้าป่าเข้าดงรอบ
จนหลวงพ่อเอออะไรมันเกิดขึ้นเนาะ
นี่ก็แสดงความหมายว่าในนิมิตก็เห็นเจ้าหน้าที่เนาะ
ได้วิ่งจับเหมือนเหมือนกับว่าสมมุติ เราเราจะหาคนสักคนหนึ่ง
แต่แต่มันอยู่กันหลายคนเพราะว่าต้องการเพียง ผู้ทำร้ายเท่านั้น
บุญกันไปหมดเลยแต่จับได้นะในนิมิตจับได้
เราก็ถามหลวงพ่อนิ่งหน่องถึงกรณีพระเดือนชัยเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้ก็มารับกิจนิมนต์อยู่นครนายกใช่ไหมคะ
เพราะว่าก็อยู่ที่มุกดาหารไม่ได้แล้ว
สังคมก็วิภาควิจารณ์พฤติกรรมจนถูกขับออกจากพื้นที่นี่แหละ
หลวงพ่อนิ้งหน่องให้ความเห็นเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะคะ
บอกว่าก็เสียใจนะแล้วก็ขออภัยญาติโยมด้วย
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็รู้จักพระเดือนชัยแค่ไม่กี่วัน
แต่ก็อยากให้จังหวัดนครนายกมีคนมาทำบุญ
เผื่อให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นหลังจากผลกระทบช่วงโควิดหลายเดือน
แล้วช่วงนั้นเนี่ยคนก็ศรัทธาหลวงพ่อเดือนชัยเนาะก็อยากจะมา
เหมือนกับว่ารวมพิธีมาขอโชคขอลาบอะไรใด
ก็เลยนิมนต์พระเดือนชัยมาค่ะ
แต่พอเห็นพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมไม่ควร
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับพระเดือนชัยอีกเลยนะคะ

หลวงพ่อก็ขอโทรศัพท์ด้วยนะ

คุณปียชาติก็งงเหมือนกันว่าเอาไปทำอะไร ดูเลยค่ะ
ค่ะ หกหกแปดแปด หกหกแปดแปด แล้วศูนย์สาม

ค่ะ ก็อะ เปล่าค่ะ

น้องชมพู่ไปหาคุณพ่อคุณแม่

อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้

ก็มีในมุมความเชื่อบ่อยเหลือเกิน

แม่หมออันหยงสุสำรานพัฒนโพ
เป็นหมอดูไพ่ยิปซีชื่อดัง

ไปที่บ้านของน้องชมพู่

ดูดวงให้แม่ของน้องชมพู่ค่ะ

ตกลงแล้วนาริสบุญนิ่มทีมข่าวของเรา

เออใช่ ได้ เดี๋ยวผมดูแทน
เดี๋ยวดูแทนเดี๋ยวลองดูบรรยากาศนิดนึง
ต่อไปก็จะทำหน้าที่ดูโชคชะตาราศี

ซึ่งวันนี้เจ้าของชะตา

ขอให้ท่าน๒๔จงบอกตามความเป็นจริง

ให้แม่นยำเรากับตาเห็น

หยิบไพ่แทนคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ

แม่หมออันหยงก็ให้นาริส

จากในสำรับที่มีทั้งหมด
ไพ่แต่ละใบที่หยิบขึ้นมาทั้งสิบใบ

แล้วก็จะสื่อความหมายในแต่ละเรื่อง

จะสื่อถึงดวงชะตาในขณะนี้

เป็นเงาดวงชะตาของแม่น้องชมพู่นะคะ
หยิบไพ่แทนแม่นะคะ

ไพ่จะมีเหรียญเป็นดาวห้าแฉก

สิ่งที่คิดไว้จะประสบผลสำเร็จ
ทุกอย่างที่หวังไว้จะสำเร็จ

ของคนรอบข้างหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราจะเป็นยังไง
ความหมายก็คือทุกอย่างจะสำเร็จ

บ่งบอกถึงสิ่งที่มุ่งหวัง

นี่ค่ะไพ่สิบเหรียญนะคะเห็น
มีเหรียญเป็นดาวห้าแฉกอยู่สิบเหรียญ
หมายความว่าสิ่งที่หวังจะได้ดี

ตำแหน่งที่สี่ เดี๋ยวก่อนอันนี้ดวงนาริสหรือดวงใครนะคะ
นาริสจับไพ่แทนคุณแม่ของน้องชมพู่

นาริสเป็นเงาของแม่จับแทน

เป็นฐานของอาชีพและคู่ครองค่ะ
นะคะหมายถึงหน้าที่การงานดีแต่ช่วงนี้อาจจะยุ่งไม่ได้ทำเต็มที่
ซึ่งก็ตรงกับสภาพปัจจุบันที่แม่ของน้องชมพู่ไม่ได้ทำไร่ทำนา
เพราะว่าตอนนี้ก็ยุ่งอยู่กับคดีของน้องชมพู่ค่ะนี่นะคะเขาก็เลยบอกว่าโอ้โห
แม่นแม่นจังตรงเลยนี่ตำแหน่งที่ห้าค่ะเป็นตำแหน่งที่บอกเรื่องอดีตที่ผ่านมานะคะ
นี่ค่ะ ได้ไพ่ Chariot นะคะ ก็หมายถึงว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นี่ อืม
ตำแหน่งที่หกบอกเรื่องอนาคต ตำแหน่งนี้แม่หมออันหยงบอกว่าสำคัญมาก อ่า
นี่ตำแหน่งที่หกนี้นะคะเดี๋ยวฟังดูหน่อยว่าสำคัญขนาดไหนยังไง

จะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่หก ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยท้อ
สู้รบกับ สิ่งอุปสรรคขวากหนามดาบคืออุปสรรคขวากหนามหรือการเจ็บไข้ได้ป่วย
นี่ค่ะแม่หมอบอกใบที่หกสำคัญมากเลยให้ฟังเสียงเองว่าความหมายคืออะไรอืม
ส่วนใบที่เจ็ดนะคะเป็นตำแหน่งที่บอกเรื่องวิบากรรมหรือกรรมเก่า
ไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาหลังจากนี้จะมีโชคได้รับโชคค่ะ
ความหมายก็คือคนที่จะช่วยเหลือยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง
ญาติพี่น้องบางคนจะมีปัญหาด้วยกันค่ะนี่นะคะ
ตำแหน่งที่เก้าบอกถึงเรื่องที่กังวลใจ ก็บอกว่า
ไพ่ที่หยิบได้สี่ไม้เท้า สิ่งที่กังวลใจสุดท้ายจะสำเร็จนะคะ
ความหมายของไพ่ใบนี้ ตำแหน่งที่สิบ สรุปภาพรวมของการเปิดไพ่ดูดวงชะตาในครั้งนี้ค่ะ
จะมีคนมาช่วยเป็นผู้ชายมีผู้คนมาช่วยจะเป็นผู้ชาย
แล้วก็ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
แม่จ๋าอันนี้ก็คืออันที่หกใบอนาคต ค่ะใบอนาคต
อนาคตอันใกล้เนี่ยครับ ไหมครับว่า อนาคตอันใกล้
กี่กี่วันหรือกี่สัปดาห์ครับ เราสามารถระบุได้ไหม
ก็เร็ววันนี้แหละลูกอืมก็เร็ววันนี้
ตามดูไพ่นะลูก เท่าที่ประสบการณ์ที่แม่ดูมานะลูก
ถามว่าอุปสรรคเยอะไหมเยอะนะฟันฝ่าอุปสรรคเยอะมากเลย
แต่สุดท้ายเหนื่อยท้อแต่ก็ชนะค่ะตัวนี้ ถ้าที่แม่ดูมา
คนที่หยิบไพ่ไปเนี่ยส่วนใหญ่เขากลับมาบอกแม่ไหมว่า
นานไหมกว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีเอาเท่าที่แม่ดูมานานไหม
ตัวนี้แหละค่ะอืมที่แม่ดูนะสมมุติว่าการเลือกตั้งนะ
อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะลูกการเลือกตั้งมันจะมีแบบว่า
มีคู่ต่อสู้ใช่ไหม เออคนที่มาดูกับแม่ สุดท้ายชนะนะ ค่ะ
เป็นดวงของแม่น้องชมพู่นะคะแต่นาริสเปิดไพ่แบบหยิบแทน
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่สันทัดเรื่องนี้นะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเปิดแทนกันได้ไหม
แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าใครพูดอะไรไปเนาะในกรณีเคสของน้องชมพู่ทั้งหมด
มาทุกรูปแบบดูไพ่ดูดวงโทรศัพท์พระสงฆ์ฤษี ร่างทรงมาหมดจริง
อะไรที่เป็นความเชื่อที่มันอยู่ในประเทศไทยน่าจะรวมกันอยู่ที่นี่หมดแล้ว

คดีนี้จบเมื่อไหร่ต้องรับผิดชอบให้ได้นะคะว่าพูดอะไรออกไปบ้าง
เดี๋ยวเรามีสรุปให้ด้วยว่าใครพูดอะไรเอาไว้บ้าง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
มาก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย

แล้วก็ไม่แปลกเพราะถ้าขนาดผู้ใหญ่ไม่กินข้าวหลายวันก็เป็นลมเหมือนกัน

ประกอบกับมีร่องรอยตามขาเหมือนรอยขีดขวน
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเดินผ่านเส้นทางขึ้นไปเองแล้วก็ถูกพวกกิ่งไม้ใบไม้ต้นไม้มันขีดขวนเอา
ถ้ามีคนทำร้ายจนตายสภาพคงไม่ชันเข่าข้างเดียวแบบนั้น
คุณวิมนต์วันถามต่อนะคะว่าแล้วเป็นไปได้ไหมล่ะ
ว่าถ้าเกิดคนร้ายเนี่ยอาจจะพลั้งมือทำน้องเสียชีวิตแล้วค่อยอุ้มน้องขึ้นไปซ่อนบนนั้นพระอาจารย์สมบัติก็บอกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะน้องอาจจะเสียชีวิตเองแล้วก็ถูกอุ้มขึ้นไปบนภูก็พอเป็นไปได้แต่ถ้าถึงขั้นตั้งใจเอาขึ้นไปทำร้ายบนนั้นเนี่ยพระสมบัติยืนยันว่า
ในความคิดของอาตมาไม่น่าจะใช่
คนทำมันไม่ ไม่ใช่ดอกก็อาตมาอยู่นี่อยู่นี่มาเกือบยี่สิบปีเนี่ย ไม่มีชาวบ้านที่จะไปทำงั้นไม่มี แล้วก็ที่จะมีความสามารถว่า ทำแล้วซ่อนซ่อนร่องรอยซ่อน หลักฐานในมิดชิดขนาดนั้น มัน คนไทยนี้ไม่มีปัญญาขนาดนั้นแล้วก็ไม่มีความสามารถขนาดนั้น อืมขนาดตำรวจก็ยังมาพูดกับอาตมาเลยโอ้ฝีมือไม่ธรรมดาเลยคนไอ้คนร้ายนี่ ซับซ้อนเกินไป
จริงถ้าเป็นฝีมือคนทำไม่ธรรมดาจริง

เห็นไหมเขาโยงคดีโยงตัวนั้นตัวนี้มาใส่เลยให้คนอื่น
พอเดือดร้อนไปด้วย อย่างโยมลินนะกัน ที่
จริงไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรเลยมันจบเรื่องจบไปตั้งนานก่อน
เลยพลอย โดนนั่นไปเลยทีนี้ซวยไปด้วยทีนี้
นี่แหละค่ะ รวบรวมมาให้นะคะ ค่ะ
ทีนี้นะคะเราก็รวบรวมกันดูนะว่าคำทำนายต่างมีใครอะไรยังไงบ้าง
คดีน้องเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันสี่สิบแปดวันแล้วอะใช่
สรุปกันเลยค่ะว่ามีใครมาให้ข้อมูลอะไรยังไงไว้บ้างนะคะ
อย่างที่บอกว่ามีหลายคนมากจริงนะคะ
มีทั้งพระมีทั้งร่างทรงมีทั้งหมอธรรม
เยอะมากเริ่มที่พระเดือนชัยเลยนะคะ
หินต่างก็บอกกับไทยรัฐตั้งแต่ต้นเลยนะคะบอกว่านิมิตเห็น
เป็นคนร้ายสองคนมีคนสนับสนุนสี่คนหนึ่งในคนร้าย
เฟี้ยวฟ้าวแบบจำได้เพราะว่าใส่หมวกคาวบอยนี่นะคะ
พระอีกรูปหนึ่งที่ออกมาให้ข้อมูลแล้วก็ฮือฮานะคะ พระมานะชัยธิระยาโน
พระสงฆ์จากวัดป่าธรรมเจริญไปทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กับน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
ระหว่างทำพิธีท่านนิมิตเห็นคนร้ายสองคน คนหนึ่งผอมสูง อีกคนนึงอ้วน
เป็นคนทำร้ายน้องใช้วิชาอาคมปิดบังไว้แล้วก็บอกว่าตำรวจไม่ต้องตามจับให้เหนื่อยหรอก
เดี๋ยวคนร้ายมามอบตัวเองวันพระใหญ่ห้ากรกฎาคม
พระครูบาอริยชาติอริยจิตโตเจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณ
จังหวัดเชียงรายยืนยันว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีที่เกี่ยวกับเรื่องราวความอาถรรพ์
เป็นคดีฆาตกรรมคนร้ายมีหนึ่งถึงสองคน
เชื่อว่ามือฆ่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวที่สุดอาจจะเป็นคนในครอบครัว
ส่วนมีพระอีกรูปหนึ่งก็คือพระอาจารย์ลายค่ะ
บอกว่าใช้วิชาตาทิพย์เห็นคนร้ายเป็นผู้ชายผิวดำแดง
เอาเสื้อของน้องชมพู่ไปซ่อนไว้บนแหล่งน้ำที่อยู่บนภูเขา
ใส่ถุงมัดปากถุงใช้หินถ่วงเอาไว้
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาจากความขัดแย้งของคนในครอบครัว
มาจากปัญหาเรื่องที่ดินหรือมรดกที่แบ่งกันไม่ลงตัว

อันนี้คือเรื่องราวจากพระนะคะ
มาดูเรื่องราวจากร่างทรงกันบ้าง
หมอธรรมตาทิพย์แห่งบ้านกกอกค่ะ
เพ่งกระแสยานบอกว่าเห็นคนร้ายสองคน
เป็นคนมีวิชาอาคมเล่นคุณสัยมนต์ดำ
วิชาสับเปลี่ยนที่ซ่อนหลักฐานไปมา
หมอธรรมแนะนำให้พ่อแม่ของน้องชมพู่บนบานสารหลักบ้าน
ให้ช่วยตามหาอีกทางแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้
กับแม่ของน้องชมพู่ก็ทำไปแล้วนะคะทำตามแล้วไปไหว้สารหลักบ้าน
ส่วนร่างทรงพ่อปู่ต้นยางไผ่ทำพิธีแล้วมีร่างทรงประทับร่าง
สั่นเลยนะคะบอกว่านิมิตเห็นคนร้ายสองคน
คนหนึ่งเป็นคนนอกพื้นที่อีกคนเป็นคนในหมู่บ้าน
ตอนนี้คนร้ายทั้งสองคนยังอยู่ดีสบายดีไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร
แถมยังเดินไปเดินมาทั่วหมู่บ้านค่ะ
ล่าสุดนะคะก็มีพระครูประหลัดมานัทยานมานโสพระนิ้งหน่องอะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยมาวันนี้ก็บอกว่าวันพระขึ้นแปดค่ำเดือน
ก็คือวันนี้บอกว่าจะจบเรื่องจับคนร้ายได้แต่ก็ยังไม่ได้นะคะ
ยังไม่ได้แล้วก็ยังไม่มีวี่แววด้วยนะคะ
ร่างทรงอีกคนนึงที่เพิ่งมานะคะนายถนอมสุดหอมหมอธรรมจากบุรีรำ
ที่ให้ยกหินคุณผู้ชมจำได้ไหมคะให้ภรรยาคอยยกอะค่ะ
บอกว่าคนร้ายเป็นคนในหมู่บ้านเป็นผู้ชายอายุประมาณเนี้ยสามสิบสอง สามสิบสามปี
ตำรวจจะจับได้ภายในเก้าวันสิบวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ไว้หลายวันก่อน
ก็เนี่ยเหลืออีกประมาณเจ็ดวันนะคะ
เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มีคำทำนายมีนิมิตมีดูมา
ดิฉันว่ามีหนึ่งคนแม่นที่สุด
ตำรวจค่ะ ถูกต้องค่ะตำรวจรู้ดีที่สุดนะคะ
ว่าตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรแล้วนะคะก็รอติดตามกัน
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าเท่าที่พูดคุยมาใกล้แล้วแหละ
อีกสักนิดนึงนะ น่าจะจบแล้วนะคะเรื่องนี้ก็รอติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ นะคะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องและใครเป็นคนทำน้องชมพู่นะคะ